คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวสุดเศร้าเรื่องราวนี้หน่อย
ผู้หญิงคนหนึ่งสอนการบ้านลูกเสร็จตัวเองก็เปลี่ยนชุดจะไปเข้าเวรเป็นคุณพยาบาล
ขี่รถไปด้วยความที่ฝนตกตากฝน
สุดท้ายรถเสียหลักไปชนกับเสาไฟเสียชีวิตเลย
เป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องสอนการบ้านลูกเนี่ยเป็นรถรถยนต์นะรถกระบะคันนี้
โอ้โหไม่คิดว่าจะกลายเป็นการสอนการบ้านลูกครั้งสุดท้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับถนนสายทุ่งสงกระปางครับ
ในพื้นที่ตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงศ์ไปเจอรถ
เป็นรถเก่งใช่ไหมรถเก๋งสีดำฮอนด้า
เสียหลักพลิกคว่ำโอ้โหสภาพดูตรงห้องโดยสารสิ
มันยู่มันยับแบบนี้ครับแล้วข้างในเนี่ยมีพยาบาลท่านหนึ่ง
ชื่อว่าคุณสุพรรณีตันตังกุลอายุสี่สิบปี
เสียชีวิตคาที่เลยเป็นภาพน่าสะลดใจนะฮะ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำร่างเธอออกมานะฮะ
ยังคงใส่ชุดพยาบาลเป็นชุดเขียว

อืมนี่เป็นชุดสีเขียวนะครับ

ผู้ก่อเหตุขออภัยผู้ประสบเหตุผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
คือสอนการบ้านลูกเสร็จที่บริเวณบ้านพักจนดึก
เสร็จปุ๊บพอลูกเข้านอนตัวเองก็เปลี่ยนชุดจะไปทำงานเข้าเวรก็เป็นคุณพยาบาลนะครับ
ขับรถไปขับรถออกจากบ้านจากทุ่งสงศ์จะไปเข้าเวรที่โรงพยาบาลบางขัน
เธอก็ประจำอยู่ห้องฉุกเฉินนะครับ
ขับรถไปปรากฏว่าระหว่างทางฝนตกครับถนนมันลื่น
เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทางไปชนกับเสาไฟจนทำให้เธอเสียชีวิตดังกล่าว
สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเศร้ากู้ภัยก็ต้องประสานไปบอกที่บ้าน
คนที่บ้านก็ทั้งลูกทั้งคนในครอบครัวก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ใครที่ทำงานดึกดื่นเข้าวงเข้าเวรก็ต้องรักษาสุขภาพ
แล้วก็ขับรถเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย นะครับ อืม ใช่ค่ะ